พูดถึงยุคสมัยนี้เนาะเวลาเราจะชวนกันไปก็จะชวนกันไปเที่ยว ไป hang out อืม ครับ
แต่ถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะคะเขาก็จะชวนกันไปลงแขกค่ะ
และยิ่งช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวจะพาคุณผู้ชมไปดูประเพณีดีนี่

ใช่เป็นเพลงเกี่ยวข้าวนะคะ
สวรรค์เลยนี่เป็นงานลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ
เขาก็ร่วมกันสืบสารประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวนาในพื้นที่
พูดถึงการลงแขกเด็กบางคนไม่รู้จักนะ
การลงแขกเป็นวิถีชีวิตของชาวไทยสมัยก่อนค่ะ
ซึ่งมันจะแสดงถึงความสัมพันธ์ในชุมชนในเครือญาติที่มีการแบ่งปันกัน
มาออกแรงช่วยกันทำงานให้เสร็จลุล่วงไปได้ตามกำหนดเวลา
มีตั้งแต่ลงแขกดำนาลงแขกเกี่ยวข้าวแล้วก็ตีข้าว
เป็นวิธีการที่ไม่ต้องใช้เงินค่ะ
แค่เจ้าภาพเนี่ยทำอาหารคาหวานไว้เลี้ยงดู
พอเสร็จงานบ้านนี้เขาก็จะย้ายไปช่วยกันลงแขกที่บ้านต่อบ้านอื่นต่อไป
ด้วยนิสัยรักสนุกและเจ้าบทเจ้ากรอนของคนไทยอะคุณ
ระหว่างทำงานแหมเราก็ต้องรื่นเริงสังสรรค์ไปด้วย
ได้งานด้วยได้ความสุขด้วย
เขาก็มีการร้องเพลงเกี่ยวข้าวผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย
ก็เป็นที่มาของบรรดาพ่อเพลงแม่เพลงที่ออกมารำ

อันนี้เขาคุยกันแต่เมื่อสักครู่นี้ก็อย่างที่เราเห็นแล้วว่าเขาร้องกัน
เต้นกำรำเขียวก็คือเหมือนกันอะ
เต้นรำไปด้วยกำเขียวไปด้วยเกี่ยวข้าวไปด้วย
ไปด้วยนะแล้วก็เนี่ยมีการตำคงตำข้าวกัน
ซึ่งโครงการสืบสารประเพณีวัฒนธรรมในชุมชน
สู่ชุมชนเต้นกำรำเขียวลงแขกเกี่ยวข้าว

จัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่สามแล้ว
จะได้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี
แล้วก็สืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่น

นายพอดเจ้าของนาเขามาบอก
มาออกกำเอ่ยเอ้ยกำเอ่ย
ส่วนที่นี่ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยนะคะ
ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ

ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ

มีผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าหน่วยราชการ
ชาวบ้านร่วมกันเกี่ยวข้าวในแปลงนาอย่างคึกคัก

เออแปลงนาพื้นที่ยี่สิบเอ็ดไร่นี้เนี่ย

เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมค่ะ

ใช้เวลาปลูกนาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วัน

และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมลงแขกของคนไทยด้
มิ้นรู้ไหมว่าอาชีพชาวนาคนที่เขาไปเกี่ยวข้าวเนี่ยมันหนักมาก
ก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ ดินที่เราได้ยินมาตลอด ถูกนี่พี่เคยไปช่วยคุณป้าเกี่ยวข้าว
เอาเป็นยังไงบ้าง คือมันต้อง ก้มอย่างเดียวถูกไหมคะ?มันปวดหลังมาก เพราะมัน ต้องก้มเออ
แล้วการใช้เขียวเกี่ยวข้าวมันไม่ใช่ง่ายนะ ถ้าเกิดว่า เออคือมัน ไม่ได้แบบเกี่ยว แล้ว
เหตุผลที่ต้องมีการลงแขกคือทำคนเดียวมันไม่เสร็จ
ไม่ไหวต้องมีการร้องเพลงเพราะว่ามันจะได้ผ่อนคลาย
เพราะอากาศมันร้อนมากแล้วต้องก้มอยู่อย่างนั้นพอเงยหน้าปุ๊บเป็นลมเลยครับ
ก็ต้องเอาใจช่วยพี่น้องชาวนาไทยกันด้วย
ที่เขาบอกว่าหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินมันของจริงเลยนะ